จากฟุตบอลนะครับมาดูการแข่งขันฟุตซอลกันบ้าง

วันนี้เรารวบรวม ห้า ลูกยิงสุดเทพ
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ

จิรวัตรล็อกลูกหมุนหลบก่อนล้มตัวซัดด้วยซ้าย
ลูกพุ่งทะยานแสกหน้าในทวารเข้าประตูไปอย่างรวดเร็ว

เป็นลูกสุดเจ๋งของทีมราชนาวี
ที่หลังจากวิรยุทธ์เปิดบอลมาส่งต่อให้วิรพงศ์

เจษดาชิงวันทูเบิ้ลบอลกลับมาที่วีรพงศ์อีกครั้ง
วีรพงษ์ไม่รอช้าซ้ายตัวซัดบอลเสียบขาดไปได้อย่างเฉียบคม

ลูกทะลวงเข้าประตูไปแบบเน้นๆเจ๋งจริงๆเลยครับลูกนี้
และอันดับที่สองเป็นลูกทีเด็ดจากทีมมภาคขอนแก่น
ที่เริ่มจากการต่อบอลจนจบลงที่เท้าของอภิวัตร
อภิวัตเลี้ยงบอลขึ้นหน้าทันใดนั้นอภิวัตซัดเต็มข้อ
ลูกลอยโด่งเสียบสามเหลี่ยมไปได้อย่างสวยงาม
สุดยอดจริงๆเลยครับลูกนี้
มาถึงอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้
เป็นลูกสุดเทพของอาดิโนจากทีม แคท เอฟ ซี
ที่ลูกนี้เริ่มต้นด้วยการเปิดจากกูกู้

ก่อนเห็นโอกาสงัดบอลไกลส่งยาวมาที่อาเดโน
อาดิโนใช้ความเก๋ากระโดดวอลเล่ตีลังกาตวัดบอลลูกลอด

โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับหนุ่มคนนี้